ความคืบหน้าคดีของอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ซึ่งเสียชีวิตและบางส่วนยังคงตั้งข้อสงสัยอยู่นะครับคุณผู้ชม
วันพรุ่งนี้ครับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนั้น
จะเข้าไปตรวจสอบห้องควบคุมตัวของอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน

ณขณะนี้เองนะครับคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าขอเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน
น่าจะสรุปคดีนี้ได้หลังจากทยอยสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว

นายชัยพลหวานเฉเอมเจ้าหน้าที่คดีพิเศษนะครับ
และเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องหา
รวมทั้งพันธุ์ตำรวจโทไพโรธเล้ารัตนานุรักษ์เจ้าหน้าที่คดีพิเศษ

เข้าให้ปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
โดยให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนี้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
ระยะเวลาการสอบปากคำในวันนี้ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงครับ พันตำรวจเอกคมศักดิ์สุมังเกษตร รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ผู้ควบคุมทั้งสองยืนยันว่าไม่มีอะไรผิดปกติก่อนที่จะพบศพ ซึ่งคำให้การนั้นเป็นประโยชน์แต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลในสำนวนได้นะครับ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็ทำหนังสือขอภาพวงจรปิดจากจุดเกิดเหตุ
และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ชุดที่รับตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ซึ่งยังไม่เข้าพบกับพนักงานสอบสวนคาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีแล้วเสร็จ
กรอบเวลาคือ สามสิบ วันไม่เกิน หนึ่ง เดือนครับ
ด้านการสอบสวนคดีของนายธวัชชัยอนุกูลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชเปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่ามอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบว่าคดีที่ค้างอยู่มีจำนวนมากน้อยขนาดไหน
พร้อมทั้งไม่อยากให้แต่ละฝ่ายเป็นกังวล
แม้ว่านายธวัชชัยจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังมีผู้ถูกกล่าวหาหลายต่อหลายคนครับ
ที่น่าจะมีส่วนร่วมกระทำความผิด
บางคดีชี้มูลไปแล้ว แล้วก็ส่งอัยการแล้วด้วย
แต่ยังไม่ได้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลเพราะไม่ได้ตัวนายธวัชชัยมา
ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งคณะกรรมการไต่สวนล่าช้านับ สิบ ปีนั้น
หลังจากมีผู้กล่าวหาร้องเรียนมายังปปช ต้องพิจารณาในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
เพราะว่าบางคดีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนั้นตอนนี้คือเปลี่ยนคนไปแล้ว
หรือบางครั้งกรรมการปปชที่รับผิดชอบคดีก็พ้นวาระไปแล้ว
รวมไปถึงการใช้เวลาในการแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้หลักฐานมากที่สุด
ก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร
บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีการแสวงหาข้อเท็จจริงมาเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปีแล้วถึงมาตั้งไต่นะครับ
บางทีเขาแสวงหามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาตั้งไต่

เพราะฉะนั้นต้องไปดูแต่ละเรื่องนะครับ
อย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งมาตั้งไต่
บางเรื่องเขาแสวงหาจนกระทั่งมันใกล้จะถึงกับแจ้งข้อหาได้เขาถึงตั้งไต่
เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องดูรายละเอียดของแต่ละคดีครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพร้อมทั้งอัยการและญาติของนายธวัชชัย
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

ขณะที่นายชัยนรงค์อนุกูลครับซึ่งเป็นน้องชายผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ

โดยวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้า
ตัวเองจะเดินทางไปยังกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอเข้าร่วมสังเกตการณ์ในขั้นตอนดังกล่าวด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าไฟล์ภาพมีจำนวนมาก
อาจจะต้องใช้เวลาแยกไฟล์พอสมควร

ความคืบหน้าล่าสุดอีกหนึ่งประเด็นครับคุณผู้ชม
ปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับนายชาญเชาว ชัยยานุกิจบอกว่า
ในวันนี้ครับลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
สาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัยแล้ว
โดยให้นายวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอัตอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเป็นประธาน
มีนายวัลลบนาคบัวผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมเป็นกรรมการ
นอกจากนี้ครับได้รับความร่วมมือจากแพทย์สามสถาบัน
จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หนึ่งจากโรงพยาบาลรามาธิบดีอีกหนึ่งแห่ง
และจากโรงพยาบาลศิริราชอีกหนึ่งแห่ง สามแห่งร่วมกันเป็นกรรมการด้วย
คณะกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่คือหาสาเหตุและดูว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามารับผิดชอบหรือไม่
พร้อมทั้งขอให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกรอบเวลาคือ สิบห้า วัน
คดีนี้เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ